ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเดี๋ยวให้ไปดูคลิปภาพนะคะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนราธิวาส
คือมีรถจักรยานยนต์คนซ้อนท้ายอยู่ดีชักปืนขึ้นมาขู่รถกระบะคันหนึ่ง
ที่ถึงขั้นชักปืนมาขู่ก็เพราะว่ารถกระบะเขาบีบแร่
บีบแตรกันไม่ได้เดี๋ยวนี้น่ากลัวไปดูภาพค่ะ จะออกมาทำไมล่ะ
กำลังแซงอยู่ อ๋อ มันด่าพ่อด้วยนะ มันเฟี้ยงขวดด้วยพ่อ มันถือปืนด้วยพ่อ มันถือปืน ไอ้ยะ ไอ้ยะเนี่ยไอ้ยะมันถือปืนด้วยพ่อ
เออดูสิแค่เขาบีบแตรนะคือ

จังหวะที่เหมือนจะปาดเข้ามานั่นคือบีบยาว
อันนี้เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ
เจ้าของรถคันนี้เขาขับมาทางตรง
แต่ระหว่างทางมีรถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านกระทันหัน
คนขับรถคันนี้เขาก็เลยต้องบีบแตร่ใส่เพราะกลัวว่ารถจักรยานยนต์จะมาชน
ในคลิปก็ดูเหมือนว่าบีบแรร์แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่นี่
ภาพช้าเห็นเลยโอ้โหคนนั่งซ้อนท้ายถือปืนอะ

คือ เหมือนพยายามขี่แซงมายาวด้วย
ชักปืนออกมาเหมือนกับขู่ว่ามีปืนนะอย่างนี้ค่ะ
พร้อมข้อความลูกชายอดีตข้าราชการบำนาน
ล่าสุดเจ้าหน้าที่รู้ชื่อรู้ที่อยู่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นลูกของข้าราชการบำนานที่ขโมยปืนพ่อออกมา
นั่นไงเดี๋ยวพ่อจะซวยไปด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุวัยรุ่นคนนี้ก็หนีออกจากบ้านไปแล้วอะ
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตามตัวอยู่ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตามเรื่องนี้ให้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุวรสลุณหวิทยานนท์ผู้กำกับสภ.ตากใบ
ท่านก็ให้ข้อมูลว่าหลังเกิดเหตุก็ได้เชิญเจ้าของรถกระบะมาให้ปากคำ
เจ้าของรถกระบะบอกว่าก็ไม่ติดใจเอาความอะไรหรอก
ก็เห็นว่าเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นเยาวชน
ทีมข่าวของเราก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพว่า
โอ้โหเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเยาวชนเขาทำกันแบบนี้เหรอ
ทำเป็นกราฟิกให้ดูเลยนะคือรถกระบะเนี่ยนะคะ
เขาขับมาทางตรงแล้วก็ไปเจอรถจักรยานยนต์
จู่ออกมาจากข้างทางกระทันหันแล้วเกือบจะมาชนเขาอะ
เขาก็ตกใจก็บีบแร่นะบีบแร่ส่งสัญญาณเตือนภัยเตือนไป
แต่ฝ่ายรถจักรยานยนต์ไม่พอใจรีบแซงขวามาเลย
แล้วก็ชักปืนออกมาขู่ นี่ คนนั่งซ้อนนะถือปืนด้วยมือซ้าย
หันมามองด้วยหันมามองรถเขาด้วยว่าเนี่ยมีปืนนะแล้วก็หนีไป
เจ้าของรถกระบะไม่ติดใจเอาความแต่ตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องดำเนินคดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อออกหมายเรียกทั้งคู่ให้มารับทราบข้อกล่าวหานะคะ
พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตผิดพรบจราจรด้วยนะคะ
อย่างที่เห็นในภาพคือไม่ใส่หมวกกันน็อกอะค่ะรถจักรยานยนต์ก็ไม่มีป้ายทะเบียนนะคะ
ผิดหลายเรื่องค่ะผู้กำกับสพตากใบบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่ยืนยันว่าสองคนนี้เป็นลูกอดีตข้าราชการบำนานจริงหรือเปล่า
ตามที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลว่าไปขโมยปืนพ่อมาเนี่ยนะคะ
แต่หน้าตาเป็นแบบนี้ที่ต้องปิดหน้าเอาไว้ก็ยังเป็นเยาวชนกันอยู่